สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์ครับวันนี้สภาพอากาศเมืองไทยหลายจุดหลายพื้นที่ยังคงแปรปรวนอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้ว่าปัจจัยต่างๆในวันนี้จะค่อยๆเบาบางลงอย่างต่อเนื่องต่อจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศเมืองไทยจะเป็นอย่าง
เดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับกับระบบพยากรณ์อากาศของไทยรัฐทีวี The Weather Company ครับคุณผู้ชมครับอย่างแรกที่เราจะมาตรวจสอบกันก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับเพราะว่าตอนนี้เองหลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนและบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทยนั้นมีการกระจายตัวของฝนอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวจากการตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมสดๆณขณะนี้เนี่ยนะครับพบว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มฝนหลายจุดเลยทีเดียวนะครับตอนบนนั้นแถวๆบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างรวมไปถึงใน
นะครับรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน ก่อนหน้านี้ครับฝนตกหลายจุดหลายพื้นที่นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนตอนนี้ค่อยๆ ต่ำลงมานะครับอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง

จะลดลงนะครับจะไม่ตกหนักเหมือนวันสองวันที่ผ่านมา
จากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนบริเวณดังกล่าว
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันกับการคำนวณจากระบบพยากรณากาศนะครับ
นี่คือกลุ่มฝนที่มีการก่อตัวขึ้นจะสังเกตว่ามีการก่อตัวเป็นทางยาว
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะมีการเคลื่อนตัวไปในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
และจะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
พื้นที่ดังกล่าวนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปจากการตรวจสอบก็พบว่า
รสุมดังกล่าวนั้นจะค่อยอ่อนกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับ
แต่ก็พบว่าในวันนี้นั้นกระแสลมดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียว
ที่ทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝน
รวมไปถึงคลื่นลมก็ยังแรงอยู่
ฝนตกจุดไหนบ้างเรามาดูพร้อมกันนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าจากกระแสลมนั้น
ที่มีการเคลื่อนที่พาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
จะไปปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างสักส่วนใหญ่
ดังนั้นกลุ่มฝนยังคงตกจุดเดิมครับ
ตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชลงมา
กลุ่มฝนยังคงมีการกระจายตัวอย่างต่อเนื่อง

หลังจากนี้เป็นต้นไปฝนในบริเวณดังกล่าว
ก็จะค่อยลดลงอย่างต่อเนื่อง
นี่คือสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
หนึ่งสิ่งที่ต้องเน้นย้ำกันอย่างต่อเนื่อง

โดยจากกราฟิกนี้จะแสดงให้เห็นบริเวณ
ที่มีความสูงของคลื่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
สีเหลืองคือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณสี่เมตร
สีเขียวคลื่นสูงประมาณสามเมตรนะครับ

ส่วนสีน้ำเงินคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ

เช้าวันนี้ในบริเวณตามแนวชายฝั่งอ่าวไทย

ถูกประชิดด้วยคลื่นที่มีความสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร

หลังจากนี้คลื่นก็จะค่อยอ่อนกำลังลงครับ

ก่อนที่จะกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ

รวมถึงในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่าง

สถานการณ์คลื่นก็จะค่อยดีขึ้นนะครับ

ควรที่จะงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวัน

อาจจะยังคงสูงเป็นพิเศษดังนั้นในระยะนี้
ชาวประมงรวมไปถึงประชาชนที่อยู่ในบริเวณ
ตั้งแต่อ่าวไทยตอนกลางไปจนถึงตอนล่าง
ยังคงต้องเฝ้าฟังประกาศเตือนภัย

มาดูกันต่อเรื่องของสภาพอากาศความหนาวเย็น
ซึ่งตอนนี้พบว่าหลายพื้นที่นั้นอุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยตัวสำคัญ
ก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
จากการตรวจสอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป

เช้าวันนี้ครับจะสังเกตว่ามีการแผลลงมาปกกลุ่มถึงบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
จึงทำให้เช้าวันนี้ในกรุงเทพมหานคร

ยังคงสัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอยู่

บริเวณความกดอากาศดังกล่าวนั้น

ปกกลุ่มในบริเวณตอนกลางของประเทศ
วันพรุ่งนี้นะครับก็จะปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ก่อนที่วันศุกร์นะครับก็จะไปปกกลุ่มอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคเหนือเท่านั้น
ในวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะค่อยออกจากเมืองไทยของเรา
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้อุณหภูมิก็จะค่อยสูงขึ้น
สิ่งที่ตามมานะครับหลังจากที่บริเวณความกดอากาศสูง
นั้นอ่อนกำลังก็คือเรื่องของหมอกอาจจะหนาในบางพื้นที่
ดังนั้นใครที่จะต้องสัญจรในช่วงเช้าตรู่
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์หมอกด้วยนะครับ
เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่สัญจรใช้รถใช้ถนน
มาดูอุณหภูมิในวันนี้กันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
จากการตรวจสอบในเช้าวันนี้พบว่าหลายพื้นที่นะครับยังคงได้มีโอกาสได้สัมผัสอากาศหนาว

สังเกตว่ายังคงมีพื้นที่สีฟ้านั้นปกกลุ่มเป็นวงกว้าง
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบ จนถึง สิบเอ็ด องศาเซลเซียตนะครับ
ภาคกลางภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกเริ่มเย็นขึ้นมาแล้วนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียตนะครับ
คำนวณต่อไปในช่วงบ่ายวันนี้พบว่า
พื้นที่สีน้ำเงินนั้นออกจากเมืองในของเราไปแล้วนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวันอยู่นะครับ
ในขณะที่บริเวณตอนกลางเริ่มร้อนขึ้นแล้วนะครับ
สูงสุดวันนี้ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้เช้าครับพื้นที่สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้น
ยังคงปรากฏบางในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณอีสานตอนบนเท่านั้น

กลางตอนล่างรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้ว
ในวันพรุ่งนี้ครับจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
สูงสุดในวันพรุ่งนี้คาดการณ์ว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบห้า องศาเซลเซียต
หลังจากนั้นก็จะทรงแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ
ในวันหยุดสุดสัปดาห์อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ

นี่คือการคำนวณสภาพอากาศต่อจากนี้เป็นต้นไปตลอด เจ็ด วันในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้ยังคงมีอากาศเย็นกันอยู่ในช่วงเช้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดวันนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากวันพรุ่งนี้นะครับอุณหภูมิจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
วันอาทิตย์วันจันทร์มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างที่จะแปรปวนเลยทีเดียว
ดังนั้นใครที่จะใช้ชีวิตรวมไปถึงทำกิจกรรมกลางแจ้ง

ต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้

ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป